ตำรวจเชียงใหม่ครับจับลูกชายระดับสารวัตรได้นะฮะ
ขโมยเสื้อแบรนด์เนมครับมือสองราคาตัวละ สามพันห้า
วันเดียวเนี่ยก่อเหตุไปสามร้านนะครับขโมยเสื้อผ้ารองเท้า
ยาสีฟันก็เอาครับ พอตำรวจลุกเป็นโจร
พ่อเป็นตำรวจลูกเป็นโจร ถูกต้องฮะ
กล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายคนนี้ครับสวมเสื้อกันหนาวสีน้ำเงิน
ทะเบียนสองกไก่ททหารสามหกสามหกเชียงใหม่มาจอดแล้วเข้ามาแบบนี้

พอช่วงพนักงานเผลอพนักงานอยู่ไกลปั๊บ
ม้วนเสื้อที่เขาเลือกที่เขาชอบเนี่ยนะฮะนะฮะใส่เข้าไปในเสื้อกันหนาวหนึ่งตัวก่อน
จากนั้นทำทีเลือกเสื้อครับแล้วก็ม้วนเสื้ออีกตัวเนี่ย
ยัดเข้าไปในเสื้อกันหนาวอีกนะครับจากนั้นเนี่ย
พอได้เสื้อไปสองตัวเขาก็ออกจากร้านขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
คือร้านนี้เนี่ยคนร้ายได้เสื้อยืดแขนสั้นยี่ห้อซูพรีมครับ
สีแดงราคา สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็เสื้อยืดลายฮาวายสีกรมท่า
ราคาเจ็ดร้อยบาทไปยัดใส่เรียบร้อยเนี่ยนะฮะออกมาแล้ว
คือคนร้ายรายนี้ยังเข้าไปที่ร้านขายรองเท้าแบรนด์เนมอีกนะครับ
เป็นแบรนด์เนมมือสองเหมือนกันที่ย่านสันติธรรม
ราคาประมาณห้าร้อยแปดสิบบาทแล้วก็ยังไปมินิมาตร
โอ้โหแสดงว่านี่เอาเป็นอาชีพนะครับเอาทุกอย่าง
นิมาตรไปเอาอะไรรู้ไหมครับนะฮะ เอาน้ำเปล่าขวดใหญ่
หนึ่งแพ็คนี่นี่มาแล้วนะฮะคือขโมยทุกอย่างจริงจริง
ตอนแรกนึกว่าเลือกเฉพาะเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือสอง
พอไปมินิมาตรเนี่ยนะครับไปขโมยน้ำเปล่าขวดใหญ่หนึ่งขวด
เอาหนึ่งแพ็คขออภัยยาสีฟันหนึ่งหลอด
ราคาประมาณร้อยสิบบาทได้ วันเดียวเมื่อวานนี้ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เอาเข้าไปขโมยของสามร้านครับ
คุณผู้ชมฮะ กระทั่งสามทุ่มเมื่อวานนี้ครับ
ชุดสืบสวนสพช้างเผือกสามารถติดตามจับกลุ่มชายคนนี้ไว้ได้
หอพักครับนี่แหละฮะจนมุมแล้ว นะครับ
อายุยี่สิบเอ็ดปียึดของกลางที่ขโมยมารวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุด้วย
สอบสวนทราบว่านายรณพัฒน์เนี่ยมีคุณพ่อเป็นตำรวจระดับสารวัตร
สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล นายรณพัฒน์รับสารภาพโดยอ้างว่า
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบแค่อยากได้ของเท่านั้น
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินทองแต่อย่างไร นะฮะมีคนประเภทนี้เหมือนกันนะครับ ครับ
คุณหมอบอกว่ามันเป็นเหมือนกับโรคจิตชนิดหนึ่ง คือตัวเองไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนนะ ใช่ค่ะ
แต่มันรู้สึกว่ามันท้าทายเหลือเกินถ้าฉันได้ขโมยของออกไปจากร้านนี้ได้
โรคจิตไม่ได้หมายถึงว่าบ้าคลั่งแล้วไปทำร้ายคนอื่นอย่างเดียว

ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะครับ
ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นครั้งที่สองครับ
โดยใช้ยานพานะแล้วก็ส่งตัวผู้ต้องหา

สพช้างเผือกดำเนินคดีครับ